มุมแดงลุงนบคุณลุงคนซื่อ
สวัสดีครับ ผมนายนพรัตน์นามสกุลธรรมคุณทศ
อายุ ห้าสิบเก้า ปี อาชีพขับรถรับจ้างทั่วไป

บ้านที่ผมอยู่ทุกวันนี้เป็นห้องเช่าเล็ก

มีผมแฟนผมแล้วก็ลูกชาย
แฟนผมชื่อวัน อายุปัจจุบัน ห้าสิบห้า ปี
อาชีพขายข้าวเหนียวหมูฝอยรับจ้างครับ
ส่วนลูกชายผมชื่อน้องเต้อายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นเด็กพิการทางสมองช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้
ภูมิต้านทานร่างกายค่อนข้างจะอ่อนแอ
เวลาเจออากาศเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นร้อนมากหรือฝนชุกมาก
อันนี้ก็จะประสบปัญหาคือพาไปที่โรงพยาบาลบ่อยมาก
ผมมีอาชีพขับรถรับจ้างทั่วไปในเขตตัวเมืองพัทยาครับ
ใครจ้างไปไหนผมไปหมดขอให้ได้เงินครับ
ลุงนบชายผู้มีอาชีพรับจ้างขับรถ
ไม่ว่าใครจะขนของไปที่ใด
ก็สามารถว่าจ้างลุงนบได้ในราคาที่แสนจะเป็นกันเอง
ทุกวันนี้ที่ผมต้องทำงานหนักเพราะว่าต้องเอาเงินมาดูแลครอบครัว
ซึ่งลูกชายเป็นคนที่อ่อนแอเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากครับ
นอกจากจะดูแลลูกชายก็ต้องเอามาเป็นค่าผ่อนรถ
ซึ่งเป็นรถกู้ชีพที่ใช้ทำมาหากิน
ในชีวิตผมฝันไว้ว่าอยากจะออกทีวีสักครั้งหนึ่ง

ถ้าโชคดีได้เงินมาเยอะๆก็จะเปิดร้านขายข้าวมันไก่
ให้กับแฟน ได้มีเงินเก็บไว้ดูแลลูกชายต่อไปครับผม

งานที่ลุงนบทำนี่คืองานอะไรคะลุงนบณตอนนี้เลย
ขับรถรับจ้างทั่วไป ในตัวเมืองพัทยา ในตัวเมืองพัท
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วก็เลยมาเช่าแท็กซี่ในกรุงเทพขับ

มาเช่าแท็กซี่แล้วก็ขับขับแล้วก็กลับ

ได้ประมาณสักเกือบเกือบอาทิตย์
ตอนแรกมาขับรถเพื่อนก่อน

มันก็ยังเก่งแปดถึงสิบชั่วโมงมันก็ล่วงแล้ว เนาะ

แล้วแต่ก็ไม่ได้ผัดกับใครคนเดียวเลย

แล้วถ้าเราจะไม่เช่าเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ไหมคะลุงนบ
มันไม่มีเดี๋ยวนี้ทางอู่มันก็มีผลกระทบกันหมด

ถ้าเป็นตัวแท็กซี่ตัวเก่าก็ห้าร้อยห้าสิบ

ทีนี้ลุงนบค่ะมันก็ลำบากสิคะรายได้นี่ไม่แน่นอน
ตอนนี้มีป้ายังทำงานอยู่
ขายข้าวเหนียวหมูรับจ้างเขา

ตั้งแต่ก่อนโควิดก็ได้สามร้อย พอนี่มาได้สองร้อยห้าสิบ
เขาขอลดราคาขายไม่ดีเหมือนกัน
เราก็เออไม่เป็นไรเขาก็ให้เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้อะไรอย่างนี้
ค่ะ ความเป็นอยู่ของทั้งคู่เป็นไงบ้าง
นี่ก็รายได้น้อยทางนี้รายได้ไม่ได้เลยขาดทุนด้วย
มีช่วงหนึ่งไปกู้เงินประกัน เงินประกันที่เราเคยส่งไว้
ครับผม ค่ะกู้ได้มาเท่าไหร่คะ
เอามาสี่หมื่นกว่า ก็ส่งไปแล้วเจ็ดปีกำหนดส่งสิบปี โอ้
ค่ะ แล้วตอนนี้กู้มาได้นานเท่าไหร่แล้วคะลุงนบ ครับ
กู้มาในช่วงที่เกิดปัญหาโควิด แล้วณตอนนี้มันมีเงินส่งมีอะไรไหมคะลุงนบ
ก็ยังหารู่ทางอยู่ ยัง ตันอยู่ ณตอนนี้ สถานการณ์ ครอบครัวถือว่าตึงไหม
ตึงยังตันอยู่ฮะ ยังตันอยู่นะ ด้วยตันด้วยนะฮะ
ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือลูกชาย เป็นห่วงใช่ใช่
น้องเต้เนี่ยนะวางแผนอะไรไว้ให้เขาบ้างไหมครับ
ก็คิดเหมือนกันว่าถ้าบุญวาสนามีจากช่องไทยรัฐทีวีที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้
ถ้าผมบุญวาสนาถึงผมอาจจะส่งให้เขาได้มีวิถีชีวิตที่ดีกว่านี้
เป็นกำลังใจให้นะลุงนะครับขอบคุณมาก
ความห่วงนี่นะคะมันเป็นพวังแห่งทุกข์เหมือนกัน
นะคะอย่างถ้าเป็นเด็กปกติธรรมดาเนี่ย
ยกตัวอย่างในกรณีครอบครัวของคุณซิมอันอันเนี่ย
เดี๋ยวส่งเรียนส่งอะไรเขาก็จะช่วยเหลือตัวเองได้
แต่อย่างนี้เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
วันใดวันหนึ่งหมดคุณพ่อหมดคุณแม่ไปเนี่ย
ณลมหายใจสุดท้ายของผู้ปกครองเนี่ยจะต้องห่วงเขาเป็นที่สุด

คือสิ่งที่มันเป็นห่วงที่ค่อนข้างเศร้านิดนึงนะคุณป่านะ
แล้วทีนี้ถามหน่อยว่าใครเป็นคนคิดเรื่องสมัครให้มาในรายการของเราคะ

วันทำไมคะคุณป้าทำไมถึงอยากให้ลุงมาที่นี่
โควิดมาเขาไม่ได้ทำงานเลยตั้งแต่มีนามาประมาณสองเดือนนะ

คุณลุงเขาก็ซ้อมร้องเพลงอยู่ประจำ
แต่ไม่ได้ว่าไปร้องที่ไหนหรอกเพราะเขาชอบร้องเพลงไง
จะซ้อมทำไมซ้อมแล้วก็มีประโยชน์นี่มันสมัครไปรายการนี้
กล้าไหมกล้าสมัครไหม ภรรยา ตอนแรกผมผมบอก
มันมันจะสมัครได้เหรอมันจะหาช่องทางยังไง
ผมก็แกล้งโทรบ้างอะไรบ้าง
พอดีผมไปวิ่งออกกำลังกายที่ชายทะเล ค่ะ
ช่เบอร์คุณนพรัตน์หรือเปล่าคือผมแบบสมัครไป
บอกใช่ครับโทรจากรายการร้องได้ให้ล้านไหนลองร้องเพลงให้ฟังสิ
ผมก็เฮ้ยเอาเพลงอะไรดีวะ
ก็นึกได้มันเพลงใกล้ๆเปล่าไก่จ๋าแล้วกัน
ก็ร้องเพลงไก่จ๋าไปเอาพอแล้วร้องสองสามตัวพอแล้ว ค่ะ
เขาก็ไปดูชีวิตว่าจริงแล้วลุงเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไง
ลูกเป็นยังไงบ้านเป็นยังไงครับผมค่ะแล้วก็ได้มาครับ
แล้วนี่เข็ดไหมเนี่ยมาขับรถกรุงเทพขาดทุนเนี่ยยังจะเอาอีกไหมหรือว่ายังไงท้อแล้ว
คือตรงนี้นะถ้าสมมุติว่ามันได้จริงอย่างที่ตั้งใจไว้ ครับผม
งั้นอย่ารอช้าเลยค่ะลองดูซิว่าในยกนี้นะ
ที่สามนะลุงจะทำได้สำเร็จไหมนะคะเป็นกำลังใจให้ลุงนะลุงนะ
สู้นะคะลุงนบคนดีจากเนื้อแท้ค่ะ
เป๊กรักลุงนบค่ะมาแข่งเกมกัน
ยกนี้นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
อินโทรยกที่สามของคุณนบมาเลยครับ
อินโทรนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อีกเช่นกันนะครับอลังการงานสร้างมาเลย
รู้จักไหมครับคุณนบเพลงนี้ รู้จักครับ ชื่อว่าเพลงเสรีขอพรครับ
คล่องไหมคะลุงนบ ก็เคยร้องอะแต่เพลงนี้มันจะมีลูกเล่นลูกเอื้อนลูกอะไร ค่ะ
แต่ผมอาจจะทำไม่ดีแต่ว่าจะร้องให้ถูกที่สุด
ถ้าลุงนบได้เนื้อเพลงแล้วนะคะลุงนบจะไม่เอื้อนก็ได้
จะร้องแบบเลเก้เราก็ยังโอเคเลยนะลุงนบนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดไม่มั่นใจนะครับเพราะตอนนี้คุณนบยังเหลือสิทธิ์
ในการใช้ตัวช่วยอยู่อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับคุณนบใช้ไปแล้วหนึ่งแผ่นป้าย
เรามีให้สามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านของคุณนบกับคุณซิมนะครับ
แล้วในยกที่สามนี้คุณนบครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้ร้องได้ถูกต้องหมดจนกระทั่งเพลงจบลงนะครับคุณนบ
ยกที่สามครับยกนี้เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน ยกที่สามเพลง มาครับ
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ ขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา
ให้เสียงกังวาน หวานแวว ดังมีมนตรา
ขอให้เมตตา มาหา
นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางครานแขวงเมือง
พิจิตร ใครเห็นสักนิด ขอให้ ลุ่มหลง
วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก ใครเห็นต้องงง
กราบหลวงพ่อคง
ลงหนัง ช่าง
เสรี ไม่หล่อ ขอพรต่อหลวงปู่สุข
ขอจงช่วยลูก สะกดให้มีมนต์คลัง
กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี
ที่วัดระฆัง
ขอให้ลูกดัง กังวานสักคน
สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงครา
แทบบาทพอแล้ว
กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน
วอนหลวงปู่ทวดวัดทางให้
โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน
สงสาร เสรี
สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ
แทบบาทพอแล้ว
กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน
วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้
โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน
สงสาร เสรี
สาธุนะขอให้ถูกทุกคำนะลุงนบนะ

มีวิธีการร้องที่เป็นเอกลักษณ์
ของตัวเองมาก ตอนขึ้นหัว

ดนตรีไปถึงเชียงรายแล้ว
หวาดเสียวเหลือเกินเลยแหละตกใจหมด

ถูกทุกคำไหมคะเนี่ย คิดว่าถูก

ชิงร้านของเราก็ร้องเพลง

แล้วนะครับเสรีขอพรของคุณ

รักทั้งคู่เลยนะ ก็เป็นอีกครั้ง

มายืนรอฟังคำเฉลยด้วยกันนะฮะเป็น
รู้สึกเป็นไงบ้างครับคุณซิม ก็ยังตื่นเต้นอยู่ลุงนบ
ยกนี้นะถ้าร้องได้นะสามหมื่นนะเงินที่สะสมมาด้วยกันน่ะน้องนบ

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

นักสู้ทั้งสองจะสะสมเงินทุนได้สำเร็จหรือไม่
หรือจะมีเพียงหนึ่งเดียวที่สมหวัง
ชิงเงินทุนสะสมไปได้

สามก็เป็นเงินทุนการศึกษาให้ลูก

ให้เขาได้ขายของเป็นธุรกิจของตัวเอง

มูลค่าสามหมื่นบาท
นักสู้ชิงร้านคุณนบและคุณซิม
ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

มีเงินทุนสะสมร่วมกันนะคะ

นะครับแล้วก็ได้ไปชิงล้านต่อกัน

เงินทุนสะสมมูลค่าสูงขึ้นสี่หมื่นบาท

ต้องมาลุ้นมาเชียร์กันต่อนะครับ
ชิงล้านที่กำลังสนุกเข้มข้นขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ

วันเสาร์และวันอาทิตย์สองวันเลยครับ

ดูกันต่อเลยค่ะกับเกมต่อชีวิตชีวิตจริงเข้มข้นยิ่งกว่าเกมค่ะ
ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

จบลงไปด้วยดีในยกที่สามนี้
ยังไม่มีการชิงเงินกันเกิดขึ้น
นักสู้ทั้งสองจับมือกันก้าวเท้าเข้าสู่ยกที่สี่ได้สำเร็จ
เรามาร่วมเป็นกำลังใจให้พวกเขากันต่อในครั้งหน้า
แล้วพบกันครับ เราต้องกลับไป
กันใหม่ ค่ะเดี๋ยวลุงกลับไปซ้อมร้องแล้วหนูก็กลับไปซ้อมร้องเหมือนกันเราจะกลับมาเอาเงินล้านด้วยกัน
ลูกทำงานหนัก
เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน
ก็แค่ผู้ชายสัวสัวหลายใจแบบนี้
โอ้ย บ่งึดจากเม็ด
เงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท

ร้อง